อิจฉาชาวโคราชอะทำไมอะได้ทานทุเรียนราคาถูก
คุณผู้ชมบอกมาหน่อยว่าตอนนี้ซื้อทุเรียนพันหมอนทองเนี่ยกิโลกรัมละเท่าไหร่
คุณผู้ชมบอกมาหน่อยว่าตอนเนี้ยซื้อทุเรียนพันหมอนทองเนี้ยกิโลกรัมแล้วเท่าไหร่
ชาวโคราชได้ซื้อเก้าสิบแปดบาท
ทำไมอะ พกไปร้อยหนึ่งได้ทอนด้วย เฮ้ยจริง
ได้ทอนด้วยนี่ค่ะคุณผู้ชมตรงนี้ก็คือตลาดเทิดไทยนะ
โฟกัสไปที่โซนผลไม้แล้วเห็นไหมเก้าสิบแปดตัว
เริ่มแบบนั้นอิจฉาตาร้อนเผากันเลยทีเดียว
เขาขายราคานี้ได้ อ่า เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
นี่คุณผู้ชมต้องถามคนนี้แล้วล่ะค่ะว่าทำไมถึงขายได้ในราคานี้นะคะ
คุณสิริยากรก้อนคำใหญ่อายุยี่สิบเอ็ดปีเองพี่เบิร์ต
เป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของสวนทุเรียน
เป็นเจ้าของเนี่ยค่ะร้านทุเรียนตรงนี้นะคะ
เขาบอกว่ายุคราคาน้ำมันแพงแบบนี้เขาเข้าใจนะ
บางคนอยากทานทุเรียนแต่ก็แหมครันว่าจะควักเงิน
ซื้อทุเรียนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ มันก็มันก็เป็นเรื่องใหญ่นะ

ต้องคิดเยอะนะคะทีนี้เขาบอกว่าเขาไปเหมาทุเรียนหมอนทอง
มาจากจันทบุรีแล้วคัดลูกขนาดเล็กลูกขนาดกลางสักประมาณตกกิโลกรัม
สักประมาณลูกละ หนึ่งจุดสามถึงหนึ่งจุดแปด กิโลกรัมต่อลูก

ลูกใหญ่มีราคาสูงไม่ได้เอามานะคะ
ลูกใหญ่ก็ราคาที่เราซื้อกันนั่นแหละประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
คุณสิริยากรบอกว่าลูกค้าส่วนใหญ่มีกำลังซื้อน้อยและบางราย
เทอมลูกหลานไปนะคะผลกระทบจากสินค้าราคาแพงต่างๆทางร้านก็เลยตัดสินใจคัดทุเรียนขนาดกลาง
มาขายในกิโลกรัมละ เก้าสิบแปด บาท ได้คำตอบหรือยังคะพี่เบิร์ต
ราคาที่ทุกคนจับต้องได้
เพราะฉะนั้นแล้วเหมามาจากสวนทุเรียนเมืองจันทร์เนี่ย
กิโลกรัมคิดง่ายยี่สิบสี่ตัน
วันแรกเปิดขายวันเดียวนะคะขายไปแล้วสี่ตัน
ขายไปแล้วสี่ตันค่ะคุณผู้ชม
ผลตอบรับกระแสตอบรับดีมาก
ฟังจากคุณสิริยากรดูนะคะ
ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะกิโลละเก้าสิบแปดบาทค่ะ
เป็นทุเรียนหมอนทองของจันทบุรีนะคะ
อยากให้ลูกค้าจับต้องได้ราคาไม่แพง
อยากให้ได้กินของดีมีคุณภาพนะคะ
ก็ผลตอบรับดีมากค่ะตอนนี้กระแสดีมาก
ก็อยากให้ลูกค้าได้กินของดีๆค่ะราคาถูก
แล้วก็คุณภาพดีด้วยค่ะ
โอ้ต้องไปซื้อทุเรียนที่โคราชแล้ว

ดูเล็กดีนะดูเล็กดี

ก็ลองคูณเล่นนะพี่เบิร์ดดอม
กิโลกรัมหรือว่ายี่สิบสี่ตันเนี่ย

แต่วันแรกนี่หมดไปตันสี่ตันแล้วใช่ไหม

ตันขายไปแล้วสี่ตันอีกยี่สิบตันไม่น่าเหลือ

โอ้โหเพราะชาวโคราชเขาชอบทาน